คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งความสูญเสียในวงการบันเทิงของเรา
ก็คือสูญเสียอีกหนึ่งคนคุณภาพนะคะ
สรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดการของเราค่ะ

เป็นงานสวดพระอภิษฐรรมพระเอกตลอดการสรพงษ์ชาตรี

ที่สารกลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร

เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมอาเอกสรพงษ์ชาตรี

ผลงานการแสดงของอาเอกนะคะมาจัดแสดงเอาไว้ด้านหน้างาน
ให้แฟนและแขกที่เดินทางมาร่วมงาน
ได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
และร่วมรำลึกถึงผลงานมากมาย
อาเอกได้สร้างความสุขเอาไว้ให้กับแฟนหนังแฟนละคร
มาตลอดระยะเวลากว่าห้าสิบปีในวงการค่ะ

คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ามีศิลปินดารา
เดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันเนืองแน่นจริง
ไม่ว่าจะเป็นคุณตาปัญญานิรันกุล

เป็ดเชิญยิ้มแม่ตุ๊กดวงตา
ทงชัยประสงค์สันติผู้จัดละคร
พี่ปิ่นนัทธนันเต้ยพงศกร
แล้วก็อีกมากมายที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อมานะคะ

รู้จักแล้วก็ผูกพันกับอาเอกสรพงศ์
ตั้งแต่ตัวเองเข้าวงการมาแรกเลยค่ะ
ได้เล่นหนังเรื่องแรกก็คือพยักยี่เก
เป็ดนี้นะคะเรียกอาเอกสรพงศ์ว่าพี่เอกพี่เอก
บอกว่าพี่เอกสรพงศ์คนนี้นี่แหละ
ที่เป็นคนสอนคิวบูให้กับอาเป็ดครั้งแรกด้วย
ที่เดินทางมาวันนี้ก็เพื่อมายิ้มให้กับพี่ชายที่แสนดี
ที่รักแล้วก็ผูกพันกันมายาวนานกว่าสามสิบปีค่ะ
ส่วนตัวเองอาเป็ดบอกว่าเสียใจมากนะคะ
วงการบันเทิงสูญเสียศิลปินที่เป็นที่รักอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นอาต้อยเศรษฐาน้องแตงโม

พระเอกตลอดการของเมืองไทยด้วยค่ะ

ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะในในในสังคมบันเทิงของเรา นะครับ
แล้วการครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงว่าจะเร็วถึงขนาดนั้น
คือรักมากอะแกรักมากแกกับตลกแกกับอะไรทุก
จนไม่รู้จะพูดยังไงความผูกพันนะที่มีต่อกันนะ
แกเป็นคนมองโลกในแง่ดีแกไม่เคยมองโลกในแง่ร้าย
แกไม่เคยเอาความทุกข์มาใส่ตัว
แกมีความสุขเราเสียใจ มากเลย
สำหรับถือว่าเป็นคนที่ใกล้ตัวคนหนึ่งเลยครับ
แกเป็นทั้งพระเอกในจอและนอกจอ

จะมีไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ทางครอบครัวจะมีการเก็บร่างไว้หนึ่งร้อยวัน
ก่อนจะมีการพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ